ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่

จะรีบไปไหน ผม ผมไม่เอาอะไรแล้วครับ
จริงผมผมไม่ได้แจ้งความอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
มึงหนีทำไม ผมรู้สึกผิดแล้ว ผมรู้สึกผิดจริงๆครับ
ผมรู้สึก ผิดกับน้องบอย ผมรู้สึกผิดกับ ทุกๆอย่าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งนะคะ
หลังจากที่ตามกำหนดต้องมีขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้น
เนื่องจากคุณน็อต บวชเป็นพระน็อตอยู่นะคะแล้วก็เลยมีการ
ไปสัมภาษณ์ตำรวจนะคะไปสัมภาษณ์ฝั่งคู่กรณีกันเนี่ยว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบไหน
ก็ออกมาเป็นข่าวอย่างที่คุณผู้ชมได้ตามกันนะคะ
ว่าตำรวจเองบอกว่าได้เคยมีการท้วงติงไปกับพระเลขา
ของพระอาจารย์ววัชรเมธีแล้วนะคะ
ถึงกรณีแบบนี้ว่าติดคดีความอยู่บวชไม่ได้
และที่สำคัญ เจ็ด ธันวาคมก็เป็นวันกำหนดที่
็อตเองจะต้องไปสารกับตำรวจด้วยนะคะ
ทีนี้พอผ่านวันนั้นมาโดยไม่ได้มีตัวคุณน็อตมาเนี่ยนะคะ
เลยทำให้ถูกทวงถามค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า
อ้าวแล้วตกลงกระบวนการยุติธรรมที่จะใช้เนี่ย
ตกลงพระน็อตในตอนนี้เนี่ยนะคะจะให้ความร่วมมืออย่างไรหรือไม่
แล้วทางวัดเองเนี่ยนะคะรู้ไหมนะคะ
หรือแม้กระทั่งพระอาจารย์วอเองเนี่ยทราบไหม
ถึงการท้วงติงนี้ของเจ้าพนักงานนะคะ
ทีนี้ในช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะทางทีมรายการได้ติดต่อไป

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องในวันนี้ที่เราจะคุยกัน
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณนัทรับสายนะคะ
แล้วเราก็สอบถามค่ะว่าเรื่องเป็นมาอย่างไร
แต่ว่า ยังไม่ได้ให้ข้อมูลจากทางฝั่งของพระน็อตตอนนี้เลยนะคะ
แล้วก็ทีมงานก็ถามอีกครั้งว่าหลังจากที่มีเรื่องแล้วเนี่ย
ตอนนี้เตรียมที่จะศึกหรือไม่
ทางผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่าขอยังไม่ให้ข้อมูลใดเพิ่มเติมตอนนี้เลยทั้งสิ้น

ท่านแรกคือคนที่ออกมาท้วงติงเรื่องนี้แหละ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือเป็นทนายความนะคะ
ทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์ไม่แนะนำเยอะแล้วนะคะ
ติดอยู่ที่ศาลระหว่างทางกำลังมาแล้วก็คงต้องเป็นโฟนอินกับรายการเราอีกแล้วนะคะ

ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับแล้วก็แม่น้องบอยรวมทั้งท่านผู้ชมทุกท่านครับ ค่ะ
เดี๋ยวที่ฉันกลับมาเทียบเคียงกันอีกครั้งนะคะว่าตอนนี้เนี่ยขั้นตอนไปถึงไหนแล้วเราเข้าใจกันถูกหรือเปล่า
ส่วนอีกหนึ่งท่านคือคุณแม่ของน้องบอยนะคะวันนี้บอยไม่มาค่ะแต่มีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มาเหมือนกัน
คุณแม่สุธิราหงทองสวัสดีค่ะคุณแม่

เดี๋ยวเล่าคู่กันไปนะคุณแม่คะเรื่องคดีไปทนายสงการก่อนนะคะ
ทนายสงการค่ะที่ที่ฉันสรุปความมาเนี่ยถูกไหมคือวันที่จะตัดสินคือเจ็ดธันวาคมถูกไหมคะ
คือวันที่พนักงานสอบสวนนะครับสนยานวาจะนำตัวของน้องน็อตเนี่ยกับพวกนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ
ส่งให้กับพนักงานอายการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้ครับ

ว่าก็ไม่ได้มามาตามกำหนดนัดของพนักงานสอบสวนครับ
ค่ะทีนี้ทางทางทนายสงการเนี่ยได้คุยกับเจ้าพนักงานคือเจ้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าของสำนวนเจ้าของคดีไหมคะว่า
เอาก่อนวันที่เจ็ดก่อนนะคือได้มีการตามทวงถามไหมคะหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าคุณน็อตบวชเป็นพระน็อตแล้วนะคะ
เอ่อเราไม่ทราบตอนที่น้องน็อตที่จะทำการอุปสมบทนะครับเพียงแต่ทราบจากแม่น้องบอยและน้องบอยหลังจากที่พนักงานสอบสวนคดีจราจรนะครับเรียกไปเปรียบเทียบปรับจำนวนสี่ร้อยบาทในฐานความผิดขับรถประมาทเฉี่ยวชนเป็นเหตุให้รถยนต์ผู้อื่นเสียหายครับ
ค่ะอันนี้คือบอยโดนถูกไหมคะบอยเป็นคนโดน
แต่ทางฝั่งของคุณน็อตเนี่ยพระน็อตตอนนี้เนี่ยคือยังไงต้องมาขั้นตอนนี้คือต้องไป
เรียกว่าอะไรไปพบ พนักงานสอบสวนครับ
ซึ่งพอพอผ่านมาจริงๆแล้วนัดตั้งแต่วันที่เจ็ดเนี่ยนะคะวันนี้ที่เราคุยกันมันก็เลยมาหลายวันแล้วเนี่ยเอาหลังวันที่เจ็ดหลังวันที่เจ็ดทนายสงกรานต์ตามกับตำรวจไหมคะ
ก็ยังไม่ได้ตามเนื่องจากว่าทางแม่น้องบอยนะครับได้ประสานอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือเราปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
หลังจากที่พนักงานสอบสวนสน.ยานนาวาได้ปรับ น้องบอยจำนวนสี่ร้อยบาทแล้วนั้นส่วนในคดีในฐานความผิดทำให้เสียทรัพย์นั้นทราบจากแม่น้องบอยว่าพนักงานสอบสวนทำความเห็นสั่งไม่ฟ้องครับ

ไหมคะว่าวันนั้นไม่มาตำรวจโทรมาบอกหรือแม่ตามเองหรือยังไงคะ ก็คงทราบอยู่แล้วเราเพราะเหตุการณ์ถ้าบวชเนี่ยก็คงไม่มาอยู่แล้ว อ้าวคุณแม่ไม่คิดว่าเขาจะ สึกก่อนเพื่อที่จะมา เพราะรู้นิสัยเขาอยู่แล้ววันนั้นที่ไป
แจ้งความวันอาทิตย์เขายังบอกเลยวันนี้ผมไม่มาก็ได้ เขายังทิ้งท้ายวันนั้นน่ะวัน
เหตุการณ์ที่ร้อนๆสดๆเลยเนี่ยวันนี้ผมไม่มาก็ได้ จริงๆแล้วผมไม่มาก็ได้ เขาพูดแบบนี้แล้ววันที่เจ็ดเขาจะมาเหรอ ค่ะ ใช่ ค่ะมีเทป บนโรงพัก ตั้งแต่ช่วงเกิดเรื่องใหม่ๆอะนะ
อะวันที่เจ็ดไม่มา คุณแม่คิดว่า คุณน็อตจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติไหม ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าข่าวนี้มันใหญ่มากนะคะ ใช่
แล้วคนตามเยอะมากนะคะคุณแม่ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วพระน็อตต้องศึกมาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเหรอคะ
จริงแล้วต้องเป็นแบบนั้นค่ะแต่น้องน็อตเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
คนถ้ามีกฎหมายในกำมือและคิดว่ากฎหมายฉันหยดกฎหมายอยู่ในกำมือฉันจะทำอะไรก็ได้
ซึ่งมันไม่ใช่ กฎหมายก็คือกฎหมาย คนจนคนรวยกฎหมายคุ้มครองหมดทุกคน
มันไม่ใช่ว่าจะคุ้มครองเฉพาะคนรวยที่มีกฎหมายอยู่ในกำมือ เราเชื่อนะ เชื่อเรื่องนี้ ค่ะ
เลยถึงบอกน้องน็อตว่าขั้นแรกน้องน็อตแม่คุยด้วยคุณธรรมนะ
ถ้าคุณธรรมคุยไม่ได้แม่ขอใช้กฎหมายคุยนะ
ย้ำเขาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ วันสามทุ่มวันวันศุกร์ที่เราได้โทรคุยกันว่า
น้องน็อตค่าใช้จ่ายนอกจากประกันสังคมแล้วน้องน็อตรับผิดชอบได้ไหม
เขาบอกผมรับมากไม่ได้ผมได้เป็นบางส่วน
เราก็บอกว่าตอนนั้นยังไม่มีการแจ้งความกัน
เราก็ยังเน้นเขาว่าน้องน็อตแม่คุยด้วยคุณธรรมนะ
แม่ยังไม่ใช้กฎหมาย แต่ถ้าคุณคุณธรรมคุยไม่ได้
ใช้ไม่ได้แม่ก็ต้องใช้กฎหมายขอใช้กฎหมาย
คือเท่าที่คุณแม่เล่าให้เราฟังเนี่ยนะคะคือคุณแม่กำลังจะบอกว่า
คือ ในช่วงที่ได้สนทนากันหรือเหตุการณ์อยู่ช่วงวันร้อนตอนนั้นเนี่ย
คุณแม่ก็เลยไม่ได้แปลกใจถ้าวันที่เจ็ดจะไม่ได้มา
คืออันนี้ความรู้สึกจากตอนนู้นมาโยงถึงตอนนี้

ทนายสงการคือทนายสงการเนี่ยจับตารอดูอยู่เลยไหม
ว่ามาไม่มาหรือมีความเอกใจอะไรเหมือนคุณแม่ไหม
ว่าจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าก่อนหน้านี้นะคะ
ครับก็ก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่ทราบจากคุณแม่แล้วว่า
ทางพนักงานสอบสวนสนยานวา นัดวันที่เจ็ดธันวาคมสองห้าห้าเก้านะครับ
เราก็รอดูว่าตัวของน้องน็อตเนี่ยจะมาหรือไม่อย่างไรนะครับ
ก็ต่อมาก็ทราบก็ไม่เกินคาดนะครับว่าน้องเขาไม่ได้มานะครับ
คือส่วนตัวของกระผมเองตัวของแม่น้องบอยเองหรือน้องบอยเนี่ย
เราไม่ได้ติดใจในเรื่องที่เกี่ยวกับรูปคดีนะครับ
เพราะว่าคงต้องปล่อยไปให้ตามกระบวนการยุติธรรมครับ

บอยเนี่ยโดนคดีอะไรบ้างคะตัวเขาตอนนี้
ต่อมาน้องน็อตกับทนายมาที่โรงพักแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ก็ขอเบอร์จากสื่อมวลชนต่างจนกระทั่งมาเจอผมนะครับ
จึงเห็นภาพที่ผมเนี่ยนะครับไปกับพนักงานสอบสวนพร้อมสื่อมวลชนไปยังจุดที่เกิดเหตุ
ก็เห็นชัดเจนครับว่าเฉียวชนกันและน้องเขาก็วกกลับมาห่างจากจุดเกิดเหตุไม่น่าเกินสามเมตรด้วยซ้ำครับ
และในวันทำแผนเนี่ยก็มีพลเมืองดีที่เป็นประจักษ์พยานนะครับ มาให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวนครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการร้องทุกข์กล่าวโทษในวันดังกล่าวที่น้องน็อตไปเนี่ยครับ
คดีพรบจราจรทางบกนั้น คดีนี้รัฐเป็นผู้เสียหายครับ
ดังนั้นเนี่ยการดำเนินคดีต่างก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมครับ
เอ่อตำรวจปรับไปเรียบร้อยแล้วครับ

ก็คือทราบว่าคดีทำให้เสียทรัพย์เนี่ยพนักงานสอบสวนน่าจะมีความเห็นในเรื่องของการสั่งไม่ฟ้อง
เดี๋ยวก็รอดูว่าเป็นดังที่เราคาดไว้หรือไม่
แต่ที่ทนายเชิญค่ะเชิญค่ะ
ส่วนเรื่องพรบจราจรทางบกนั้นก็คือที่เขาปรับน้องบอยไปเนี่ยนะครับ
ตามมาตรา สี่สิบสาม อนุ สี่ ครับ มีอัตราโทษปรับ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
แต่ก็ปรับไปสี่ร้อยบาทเรียบร้อยแล้วครับ อ่าคือที่ทนายสงการออกมา
ทวงถามเนี่ยคือทวงถามมาตรฐานของการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ใช่ไหม ถูก
ผมจะไม่ยอมทำเรื่องผิดให้เป็นเรื่องถูกครับ อ่า
เอางี้ค่ะคือตามข่าวที่ออกมาตลอดเนี่ยนะคะ
คือว่าวันที่เจ็ดที่ตำรวจนัดเนี่ย
น็อตไม่ได้มาพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็ก่อนเข้ารายการเนี่ยเราได้ตรวจสอบไปที่ตำรวจนะคะ

ตำรวจให้ข่าวเมื่อสักครู่นี้กับทางทีมงานแบบนี้นะคะว่า
น็อตไปมอบตัวเมื่อคืนนี้
โดยไปทั้งผ้าเหลืองนะคะที่สนยานาวาและตำรวจให้ประกันตัว
ส่วนว่าพระน็อตจะศึกออกมาแล้วหรือยังนั้น
ยังไม่มีข้อมูลเราหมายถึงณตอนนี้นะคะ
ว่าศึกหรือยังยังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะคะ
และตำรวจนัดพระน็อตอีกครั้งเนี่ยคือต้นเดือนมกราคมค่ะ
นายสงการพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อเรื่องนี้แหละ

คุณผู้ชมคะจากทางที่ทางไทยรัฐทีวีได้เช็คไปที่ตำรวจนะคะ
ก็ชัดเจนนะคะว่าคุณน็อตได้มามอบตัวแล้วนะคะ

ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็มาค่อนข้างเงียบค่ะ

แต่จะศึกแล้วหรือยังนะตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
ข้อมูลยังไม่ชัดเจนแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัว

คุณแม่ ข่าวล่าสุดมาแบบนี้สบายใจขึ้นไหม
ก็ สบายใจขึ้น แล้วก็มันเป็นผลดีกับน้องน็อตมากกว่า
เรื่องนี้นะ มันเป็นผลดีกับน้องน็อต
ถ้าน้องน็อตยิ่งวิ่งน้องน็อตก็ยิ่งเสียหายมากขึ้น
สงสารนะบอกว่าสงสารเลยว่ายิ่งดิ้นก็ยิ่งเข้าเนื้อ
ยิ่งเจ็บชีวิตยิ่งแย่ลง
คุณแม่คุณแม่กับคุณน็อต
หรือคุณแม่กับผู้จัดการของคุณน็อตก็แล้วแต่

หลังจากที่ข่าวเริ่มซาลงนะคะ
ข่าวเริ่มซาลงได้ติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอไหม

ไม่ค่ะ ก็ตัดขาดกันไป
ก็ต่างคนต่างมีหน้าที่อะไรก็ทำกันไป
แล้วก็รอให้ขบวนการกฎหมายเข้าไป

คุณแม่ทราบก่อนไหมว่าคุณน็อตจะไปบวช

คือก็เลยคิดว่าทางครอบครัวคุณแม่หรือแม้กระทั่งบอย

ไม่มีค่ะไม่ได้รู้ไม่รู้
รู้ข่าวตอนที่เห็นอยู่ในทีวีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
แล้วก็มีเพื่อนแคปหน้าจอมามาให้ดูว่าน้องน้องน็อตบวชแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราจะเป็นคนไม่ค่อยได้ดูข่าวคือต้องทำงานนะคะ
ก็จะไม่ค่อยได้ดูจนกระทั่งอ๋อบวชแล้วเหรอทุกคนก็อโหสิ

ถ้าเกิดว่ามันเป็นผลดีวันข้างหน้า

มันเป็นผลดีในวันข้างหน้าที่น้องน็อตทำอะไรจะได้มีสติมากขึ้น
บอยพูดอะไรไหมคะหลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณน็อตบวชเป็นพระน็อตนะคะ

เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องน็อตที่อยากทำแล้วก็ทำไปเป็นเรื่องส่วนตัว
เรามีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป
คดีก็ว่าไปตามคดีคือไม่ผูกใจเจ็บกันอะ
ใครอยากมีทำอะไรก็เป็นอิสระ
เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนของเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนแต่ละครอบครัว
คุณแม่ถ้าเรานับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเลยเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วการพูดคุยกันจะเกิดขึ้นระหว่างทนายกับคุณแม่
หรือตัวคุณน็อตกับคุณแม่คะ
ก็ส่วนใหญ่จะเจอน้องน็อตก็ตอนที่ไปโรงพักครั้งสุดท้าย
แล้วเรารู้สึกว่าน้องน็อตนี่เราเรามีการที่อัดเทปกันอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเรื่องตรงนี้เราไม่เป็นเราก็เลยกลัว
กลัวว่าน้องน็อตมาเนี่ยด้วยใจบริสุทธิ์ไหมด้วยความจริงใจไหม
แต่ทำให้เราวัดได้ว่าน้องน็อตเจอกันครั้งแรก
เธอก็ไม่มีความจริงใจกับเราแล้วแต่เราเนี่ยจริงใจทุกวันนี้ก็ยังจริงใจกับเขาอยู่ว่า
ให้เขาพอ ทำตามขบวนการไปเถอะ
จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนมากกว่านี้แล้วน้องน็อตชีวิตจะได้ไม่ต้องช้ำมากกว่านี้
คุณแม่ได้คุยกับคุณน็อตเองเนี่ยนะคะแบบเจอหน้ากันกี่ครั้งคะ
สองครั้งค่ะ แล้วคุยทางโทรศัพท์กันบ้างไหม
คุยกันทางโทรศัพท์เนี่ยจะประมาณสองครั้งเหมือนกัน
แต่คุณน็อตกับบอยไม่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุย ไม่ว่าจะการติดต่อทางใดก็แล้ว
ไม่ได้คุยคุยกันที่บนโรงพักครั้งสุดท้าย
แล้วก็น่าจะเป็นบนโรงพักครั้งสุดท้ายที่ที่ถ่ายรูปกันที่ว่าเราจะไม่ยอมไม่ไม่แจ้งความกันอะไรตรงนั้น ค่ะ
ส่วนใหญ่ข้อความหรือว่าเนื้อหาที่พูดคุยกันกับคุณแม่เป็นเรื่องอะไรคะ
ก็ น้องน็อตก็จะขอโทษ ขอโทษทุกครั้งขอโทษหลายๆครั้งจนบอกน้องน็อตไม่มีประโยชน์แล้วคำว่าขอโทษ
เปลี่ยนเป็นอย่างประโยคอื่นดีกว่าไหมว่าเออน้องน็อตแม่ครับผมจะชดใช้เท่านั้นเท่านี้พอไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
เอ่ยมาน้องน็อตไม่เคยเอ่ยเอ่ยแต่ว่าผมช่วยได้เป็นบางส่วนครับ ผมไม่ได้เยอะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนรวย เธอจะแบบนี้ตลอด
ทำไมไม่คุยว่า เออแม่ครับ เออให้น้องบอยซ่อมรถให้ผม แล้วผมเป็นคนทำน้องบอยเจ็บ ผมรับผิดชอบ ทุกสิ่งอย่าง แค่เนี้ย เรื่องมันก็จะต้องเบาลงแล้ว ทุกสิ่งอย่างที่ผมทำเกิดขึ้น การรักษาก็ดีหรืออะไรเกิดขึ้นที่ผมการกระทำของผม เอ่อรับผิดชอบทุกสิ่งอย่าง มันก็จบ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะตั้งตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ย อาการของบอยถือว่าหายดีสัก เต็มร้อยยังคุณแม่หรือ สักเท่าไหร่ อ่า ยังค่ะยังค่ะ เพราะว่ายังยังเอ่อเคี้ยวข้าวอะไรยังเจ็บมันยังดึงดึงอยู่เพราะว่าเขาผ่าตัดครั้งที่สอง แล้ว ค่าใช้จ่ายนี่ ค่าใช้จ่ายเป็นประกันสังคมแล้วก็ส่วนต่างก็แค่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
ที่คุณแม่พูดค่ะถ้าเอาจากเมื่อสักครู่นี้ที่ทางไทยรัฐทีวีได้มีการตรวจสอบเนี่ยนะคะ

นายสงการคะคือมามอบตัวแล้วเมื่อคืนนี้ถ้าตามข่าวที่เช็คเนี่ยนะคะ
ตัวแล้วเมื่อคืนนี้ตำรวจให้ประกันตัวไปแล้วก็นัดอีกทีต้นเดือนมกราคม
อันนี้ ถือว่ารับได้ในแง่ของการให้ความร่วมมือกับกฎหมายถูกไหมครับ คือคือต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงนะครับ ระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยกรณีผู้ต้องหาที่มีหมายจับ ค่ะ

กับพนักงานสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนต้องรีบนำตัวส่งพนักงานอัยการภายในหนึ่งเดือนครับ อืมค่ะ แล้วก็ในในเรื่องของคดีนี้ที่ผมเข้าไปช่วยนะครับก็คือเราพยายามรวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็เผชิญสืบที่เกิดเหตุแล้วก็พาน้องบอยเนี่ยยื่นหนังสือร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมต่อผู้กำกับการสน.ยานนาวาเพื่อให้ข้อเท็จจริงปรากฏในสำนวนนะครับ
แล้วก็คุณแม่น้องบอยก็ได้ให้ข้อเท็จจริงซึ่งเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่างยิ่งครับเกี่ยวพฤติการต่างๆนะครับ
ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ผู้บังคับการตามระดับชั้นที่ได้ติดตามในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับว่าข้อเท็จจริงในคดีเป็นอย่างไร
เพราะว่าการทำให้เสียทรัพย์ต้องมีองค์ประกอบภายในคือมีเจตนา
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมได้ทำความจริงให้ปรากฏแล้วครับ
แล้วก็ต้องชื่นชมทางน้องบอยและแม่น้องบอยที่ได้ให้โอกาสแก่คู่กรณีตลอดเวลา
ซึ่งผมเนี่ยจะคอย สังเกตการณ์อยู่ห่างครับก็ปล่อยไปตามกระบวนการยุติธรรม
นำตัวคู่กรณีกับพวกรวมสองคนนะครับ
ส่งฟ้องศาลเมื่อไหร่เราก็จะไปช่วยตรวจสอบ

ตกลงเรื่องของการที่คุณน็อตไปบวชเป็นพระ

นายสงการมีความเห็นเรื่องนี้ไหมในทางกฎหมาย
คือต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับ

เรื่องนี้เป็นโลกาวัชชะ

โดยเฉพาะเฟสสงการอัจฉริยทรัพย์นะครับ
ประชาชนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยนะครับ

พระชื่อดังถึงให้อุปสมบท
ทั้งที่เป็นข่าวโด่งดังมากมาย

แต่เราก็อนุโมทนาที่น้องน็อตเนี่ย

โอกาสของน็อตที่จะได้พิสูจน์ให้กับ

คราวหน้านี่ไม่ให้อยู่ระหว่างทางแล้วนะคะต้องมาให้ถึงนะ
นะคะ ครับต้องกลับขออภัยด้วยครับ

ตอนนี้เนี่ยถ้าได้พบหน้ากัน
ฉันไม่แน่ใจว่าจะยังมีผ้าเหลืองอยู่ไหมนะคะแต่หรืออาจจะศึกแล้วถ้าได้พบหน้าคุณแม่จะพูดอะไรกับ
คุณน็อต อืม ก็ ขอให้น้องน็อตทำทุกสิ่งอย่างที่มันถูกต้อง
น้องน็อตจะไม่เจ็บและชีวิตจะไม่ช้ำมากไปกว่านี้
ก็อยากให้น้องน็อตได้สติแต่บวชไปแล้วน่าจะได้หลายๆอย่าง
ที่ได้สติกลับคืนมาที่ทำให้มันถูกต้อง
ทำขาวก็คือขาวดำก็คือดำ
น้องบอยทำอะไรผิดน้องบอยก็รับผิดชอบ
น้องน็อตทำอะไรผิดน้องน็อตก็รับผิดชอบ
ก็แค่นั้น กฎหมายเรามีคุ้มครองทุกคน
ไม่ว่าจะชนชนชั้นต่ำหรือสูงหรืออะไรก็ตาม

อันนี้เราเชื่อนะคะว่ากฎหมายเนี่ยคุ้มครองจริง
เราเองเราก็ไม่มีอะไรเป็นแม่ค้า

ถ้าคุณธรรมไม่ได้ก็ต้องอาศัยกฎหมาย
จนถึงตอนนี้ถือว่าคุณแม่ให้อภัยคุณน็อตหรือยังคะ
ให้ค่ะไม่เคยติดใจเลยไม่เคยที่จะ
เขามีไฟในมือเขาใช้ผิด
ใช้ผิดมันก็ร้อนมือถ้าใช้ถูกมันก็เป็นประโยชน์กับเรา

คุณแม่วันนี้ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ฝากขอบคุณบอยด้วย

เข้าใจได้ว่าการที่ข่าวมันใหญ่ขนาดนี้
เขาเองก็อาจจะใช้ชีวิตค่อนข้างจะไม่ไม่ราบรื่นเท่าไหร่

อยากให้เรื่องจบทำยังไงก็ได้อยากให้จบเร็วค่ะ

คุณผู้ชมตามต่อกับทางไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
สำหรับข่าวนี้ทางไทยรัฐยังเกาะติดให้นะคะ

สวัสดีค่ะ